มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้พ่อค้ายาเสพติดรู้ทัน
ใช้วิธีการต่างยังไงก็ได้พยายามหลบเลี่ยงตำรวจค่ะ
ขายออนไลน์ขายออนไลน์ตำรวจปรับปรามยาเสพติด
ก็เลยเอาล่ะเปิดปฏิบัติการไปตรวจค้นห้าสิบจุดทั่วประเทศ
ที่ไปสืบมาว่าเขาขายกันออนไลน์
จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือนี่แหละค่ะ
ตรงจุดนี้แถวจรรย์สนิทวงนะคะ
เข้าไปตรวจอาคารพาณิชย์คืออาคารพาณิชย์สามชั้น
แสบมากคุณคะเขาทำธุรกิจแบบครบวงจร

นี่ค่ะไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายเกาะเพชรจุลารักษ์อายุยี่สิบเก้าปี

พร้อมกับน้องชายที่ชื่อว่าพีชและลูกจ้างในร้าน
จุดนี้ที่บอกว่าแสบเพราะอะไรรู้ไหม
ข้างหน้าร้านเปิดเป็นร้านขายยาคุณ
เปิดเป็นร้านขายยาทั้งที่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพศรัชกร

เพื่อให้เพศรัชกรคือมีใบเซอร์ไง
สามารถไปซื้อยาบางตัวที่ไม่ได้ขายทั่วไปได้
เพราะยาเหล่านั้นเป็นส่วนผสมของสารเสพติด
แล้วก็มียาแก้ไอบางตัวที่เอาไปผสมกับเครื่องดื่ม

ถูกต้องแสบที่สองคือ
ไปสมัครเป็นเฟรนชายของขนส่ง

ตบตาตำรวจผลิตเองส่งเอง

จากนั้นนะคะตำรวจหลังจากที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วก็
พาไปชี้จุดอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็เยอะค่ะ
นี่พาไปแล้วห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ห้องที่๑เก็บวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสอง
เช่นยานอนหลับไว้ใช้ผสมสารเสพติดอย่างที่คุณบอกค่ะ
อีกห้องเอาไว้ปลูกกัญชาเก็บกัญชากัญชาแห้งอัดแท่งน้ำมันกัญชา
รวมของกลางทั้งหมดมีโคเคนเก้ากรัมกัญชาแห้งสามกิโลกรัม
น้ำมันกัญชาหกร้อยขวดใบกระท่อมสองกิโล
อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรจำนวนสิบหกนัด
ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดยาทุกชนิดราคาหลากหลายชนิด
เงินสดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาททีนี้ตำรวจก็ไปขยายผลต่อ
ไปตรวจสอบพบว่ามีเงินสดหมุนเวียนในบัญชีห้าล้านบาท
ล้านบาทค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอตำรวจจับกุมได้
แล้วก็เอาไปสอบปากคำนายเกาะเพชรหรือว่านายเพชรหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
ยอมรับสารภาพคุณฉลาดแก้มโกงมาก
บอกว่าทำธุรกิจเฟรนชายขนส่งหลายบริษัท
ไปซื้อเฟรนชายมาหลายบริษัทแล้วไปขายยาเสพติด
แล้วแต่ละครั้งที่ไปส่งให้กับลูกค้าจะสลับบริษัทส่งไปเรื่อย
เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตของตำรวจ

คุณผู้ชมสองในห้าสิบจุด

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
จับกุมได้ชื่อว่านายธนศักดิ์ศรีสุวรรณเป็นผู้ต้องหานะคะ
ขณะที่นำสินค้ามาส่งที่บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
เป็นพัสดุหกสิบห่อ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าทำหน้าที่แค่ส่งของ
แล้วจะเปลี่ยนที่ส่งไปเรื่อยไม่ให้ใครสงสัย
ส่วนใครเป็นคนส่งและส่วนใครเป็นคนรับ
เอาล่ะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอให้การในชั้นศาลนะคะ

เพราะว่ามั่นใจว่าเอาผิดได้แน่
เพราะจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
เขาทำมาหลายเดือนแล้วพอมั่นใจเขาถึงจะตรวจค้นเนี่ยนะคะ
แล้วรู้ไหมมีผู้ติดตามเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ติดตามมากกว่า สองพัน คนจัดส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศ
แล้วยังมีนะมีการจับสลากแจกเงินรางวัลเป็นยาเสพติดให้กับลูกค้าด้วย

ตอนนี้ตำรวจนะคะรอขยายผลว่าใครเป็นผู้ส่งใครเป็นผู้รับ
และใครบ้างที่เคยไปใช้บริการผ่านทวิตเตอร์แอคเคาน์นี้นะคะ

ไม่ว่าหลักฐานจะสาวไปถึงใครก็จะไม่ละเว้น
พร้อมเตรียมเชิญบริษัทขนส่งเอกชนมหารือ
เพื่อหาวิธีป้องกันไม่ให้มีการลักลอบขนส่งผ่านบริษัทเหล่านี้อีก
อืมนั่นน่ะสิเดี๋ยวก็ต้องช่วยกันป้องกันนะ
ทุกหน่วยงานต้องช่วยป้องกันเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ยังไงก็ตามขอบคุณคุณตำรวจที่ฉลาดกว่าโจร